คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวเศร้าไปที่
เป็นพ่อประสบกับปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ
มันเป็นพิษเศรษฐกิจที่ไม่รู้จะหาทางออกยังไง
สุดท้ายตัดสินใจเอาไม้อะค่ะตีภรรยาจนตายตีลูกจน
แล้วก็ฆ่าตัวตายตามนะคะล่าสุดวันนี้ญาติทำพิธีชาปนกิจแบบกองฟอนแล้ว

เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ที่วัดป่าไผ่ทองในตำบลเชียงหวางนะคะ
พระสงฆ์ก็ประกอบพิธีชาปนกิจศพครอบครัวนายไทยสาร

พร้อมกับภรรยาและลูกสาวที่เสียชีวิตยกครัวสี่ศพ
โดยมีญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้าน
รวมถึงเพื่อนของผู้ตายหลายร้อยคนเดินทางมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ
พิธีการก็จะเริ่มจากการนำลงศพทั้งสี่มาแห่รอบเมนสามรอบ

ก่อนเปิดฝาโลงให้ญาติและคนใกล้ชิดได้อำลาแล้วก็ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นนำลงศพของนายแดงขึ้นไปประกอบพิธีบนเมนค่ะ
ส่วนอีกสามโลงวางบนกองไม้เพื่อเตรียมจะเผาแบบกองฟอน
พระสงฆ์ทำพิธีสวดทอดผ้าไตรบังสุกุลให้กับผู้เสียชีวิต
และผู้ร่วมงานก็ทยอยวางดอกไม้จันทร์นะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยค่ะ
อันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ
การชาปนกิจแบบกองฟอน
จริงแล้วสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะมีเตาเผาแบบเมนเนี่ย
ก็จะเผาแบบนี้ค่ะคือเอาไม้เอาฟางมาสุมกัน
แล้วก็เอาโลงเมื่อก่อนไม่มีโรงด้วยซ้ำนะ
เอาร่างวางบนแคร่แคร่ไม้อะไรอย่างนี้ค่ะหรือว่าแพร่ฟาง
ตอนนี้มีโลงก็เอามาวางบนโลงแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีวางดอกไม้กันในยุคนี้แล้วก็จุดไฟที่กองฟอนข้างล่าง
แต่ก่อนจะไม่มีการเอาผ้าไปขึงเอาไว้นะ
แต่ปัจจุบันก็มีการเอาผ้าดำไปขึงล้อมเอาไว้หน่อย

ใช่ค่ะซึ่งนายบุญจันทร์แสนเหมทองพ่อตาของนายแดงบอกว่า
วันนี้ก็มาส่งลูกสาวแล้วก็หลานเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่เคยคิดเลยเหมือนกันว่าลูกเขยจะตัดสินใจแบบนี้
ก็หวังให้ทั้งหมดไปสู่พบภูมิที่ดี
ถามว่าโกรธไหมยอมรับเลยค่ะว่าโกรธลูกเขยที่ตัดสินใจแบบนี้
แต่พ่อทำอะไรไม่ได้แล้วเหตุการณ์มันเกิดไปแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายที่บ้านเกิด
แล้วก็จะนำกระดูกของลูกสาวแล้วก็หลานสาวไปไว้ที่บ้าน
ส่วนกระดูกของลูกเขยก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของญาติฝ่ายลูกเขยอะค่ะ ที่เอาไปจัดการนะคะ อืม